แล้วก็เลยไปเกี่ยวสายไฟพอเกี่ยวแล้วทีนี้มันดึงเอาเสาไฟเนี่ยมันล้มลงมาล้มลงมาก็ไปทับรถกระบะ ทั้งไฟช็อตนะคะแล้วก็ทำให้หม้อแปลงเนี่ยระเบิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหวเลย โอ้
และทีนี้มีรถที่เขาตามมาบันทึกภาพเป็นกล้องหน้ารถเขานะคะ ไปดูเหตุการณ์กันหน่อยค่ะ โอ้ยกูว่าแล้ว ถอยไม่ได้ว่ะเสาไฟ เฮ้ยเฮ้ยทิศทิศทิศทิศทิศทิศ แจง มันเสา

ดีโอฉุกเฉิน อุ้ย อุ้ยจอดจอดจอดจอดจอดจอด ถอยกันเป็นแถวอุ้ยนี่คือคือคาตากูเลยนะนี่เบาเบาเบาเบาเบา

มันจะระเบิดแรงกว่านี้ เออคือมันระทึกจริงๆ

ก็แล้วกันรถบรรทุกคือมันสูงมาก
ใช่ และความสูงของเขาเนี่ยก็ต้องบอกว่าไอ้สายไฟฟ้าสายสื่อสารอะไรเนี่ย
คือมันก็ค่อนข้าง จะเตี้ย อะเกี่ยว เกี่ยวเกี่ยว เสร็จ โอ้ยผมว่าแล้ว โอ๊ ย
อันนี้คนขับหันกลับไปดูเอ้ยยัง ไงยังไงไปพ้น ไม่พ้น ค่ะ อา

รถกระบะคันนี้มาพอดี อุ้ยอันนี้ต้องเรียกว่า
มอเตอร์ไซค์นี่ก็รอดราวปฏิหารนะคะ

เนี่ยค่ะตามมาด้วยเสียงระเบิดอีกหลายระลอกเลย
บริเวณสี่แยกวุ่นวายริมถนนพระลือตำบลในเมืองอำเภอเมืองพิศนุโลก
หลังเกิดเหตุค่ะคนขับรถกระบะตู้ทึบรถบรรทุกพ่วงเอง
ก็รีบหนีออกมาจากรถอย่างปลอดภัยกลัวไฟช็อตอะนะ
ส่วนคนขี่รถมอเตอร์ไซคันที่อยู่ข้างรถกระบะ
ก็รอดจากการถูกเสาไฟล้มไปแบบเฉียดฉิวนิดเดียว
เขาก็รีบกลับรถขับหนีออกมาเนี่ยค่ะดูสิคะพลเมืองดี
หรือว่าใครที่เห็นเหตุการณ์ทุกคนคือเลี้ยวกลับกันหมดเลยนะคะ
ก็กลัวว่าเดี๋ยวจะมีเหตุการณ์อันตรายกว่านี้เกิดขึ้น
แล้วก็รีบโทรแจ้งให้ทางเจ้าหน้าที่การไฟฟ้ามาตัดกระแสไฟฟ้าด่วน
เบื้องต้นจากเหตุการณ์นี้ก็มีรถเสียหายไปสองคัน

กำลังนำสินค้าไปส่งโกดังแห่งหนึ่งในตัวเมืองนะคะ

คนในพื้นที่เขารู้กันดีค่ะว่าถนนเส้นนี้
ไม่อนุญาตให้รถบรรทุกขนาดใหญ่ขับผ่าน
เพราะว่ามันจำกัดความสูงไง
ก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะคะ

ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปสำรวจที่เกิดเหตุ
พบว่าเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคพิศนุโลกเนี่ย
มาดำเนินการติดตั้งเสาไฟฟ้าแรงสูงใหม่
แล้วก็เดินสายไฟจนใช้งานได้ตามปกติแล้วเนี่ย
เรียบร้อยแล้วนะเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ทีมข่าวเราค่ะก็ไปตรวจสอบบริเวณสี่แยกวุ่นวาย

จุดเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนพระลือซอยหนึ่งนะคะ
ปรากฏว่าเอาดูไปดูมามันไม่มีป้ายแจ้งเตือนนะคะ
ว่าห้ามรถบัตรหรือรถบรรทุกเข้า

แต่ถ้าคนที่เขาไม่ชินเส้นทางเขาไม่มีป้ายบอก
เขาก็ไม่ทราบว่าห้ามรถบรรทุกเข้ามานะคะ
เบื้องต้นบริษัทประกันภัยของรถบรรทุกพ่วง
ตกลงชดใช้ค่าเสียหายให้กับคู่กรณี
รวมทั้งการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดพิษณุโลกแล้วด้วย
เพราะว่าเสาไฟเขาก็หักไปต้นนึงอะนะคะ
นี่เสาไฟฟ้านี่ยังไม่รู้เท่าไหร่นะคะเนี่ย